แล้วคลิปจริงตัวจริงเสียงจริง

ตบตีกันคลิปตะลุมบอลนะคะ
ก็มีดาราสาวที่มีชื่อถูกอ้างอยู่ในนั้น

ก็บอกว่าเป็นหนึ่งในสาวที่อยู่ในคลิปใส่เสื้อสีแดง

คุณแพทย์ก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปจริง

เพราะอีกข่าวที่อีกฝั่งหนึ่งที่เขาปล่อยข่าว
เขาก็มีการโจมตีบอกว่าเป็นเรื่องราวของการแย่งผู้ชายกัน
ตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวคือคุณแพทย์ลงมือตบอะไรอย่างนี้

ระหว่างผู้หญิงหลายคนนะคะ

กำลังทะเลาะวิวาดกันสำหรับกลุ่มคนกลุ่มนี้

ก็เขาบอกว่าเป็นคุณแพทย์นับประพา

ก็คือเป็นหญิงสาวที่ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสีแดง

หลังจากที่สองสาวเขาลงไป

มีคุณแพทย์ณปภาบอกอยู่ในนั้นด้วย
ก็มีการแชร์กันไปมากๆเลยนะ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

เมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
และตนไม่ได้มีเจตนาจะไปทะเลาะวิวาส
แต่เนื่องจากหลานสาวมีปัญหากับคู่กรณี

แต่ไม่ทันที่ตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุ
ก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันซะแล้วนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็มีการออกมาโต้แย้งด้วยนะคะ
ว่ายืนยันว่านี่ไม่ใช่การตบตีแย่งผู้ชาย
เหมือนที่อีกฝ่ายกล่าวหาลงโซเชียลมีเดียแน่นอน

เธอบอกว่าจะทำให้เสียชื่อเสียง

เพราะว่าเลือกที่จะปกป้องครอบครัวมากกว่า
ที่จะต้องเป็นห่วงว่าตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะ

เป็นคลิปที่เหมือนจงใจถ่ายให้เห็นคุณแพทย์เลย

คุณแพทย์บอกว่าคลิปที่หลุดออกมาเป็นการ
ดิสเครดิตตนยอมรับว่ามีเรื่องกัน

คือผู้ชายคนนั้นเข้ามาทำดีกับตน
เข้ามาในครอบครัวมาช่วยงานตนในบ้าน
ซึ่งมันดีเกินไปไม่รู้ว่าเขาหวังอะไร
และตนก็จับได้ว่าเขาเข้ามาแบบไม่บริสุทธิ์ใจ

แต่เขากลับไปรวมหัวกับผู้หญิงคนนั้น
ถ้าตนตบใครก็บอกว่าตบ
ถ้าคนตนคบใครก็บอกว่าคบ

เข้ามาหวังผลแต่พอไม่ได้ผลอะไรแบบนี้เหมือนเขาบอกว่าเขามี
อยู่ประมาณหกเดือน แล้วก็ ได้ยินคนพูดว่า เอ๊ครับ
เอ่อ ทำไมถึงไม่ได้อะไรเลยนะ อืม

ซุปเปอร์สตาร์ที่ต้องรักษาชื่อเสียงของตัวเอง

เหลือครอบครัวไม่ได้เลือกชื่อเสียง

แพทย์ไม่ไปค่ะอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ เออ อ่า
แพทย์เขาก็เลยต้องเข้าไปด้วยในเรื่องนี้นะฮะ

อ่านเพิ่มเติมได้วันนี้เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะครับ
แล้วก็มีเนื้อหารายละเอียดคำสัมภาษณ์ของคุณแพทย์นับประพาด้วย